ไปดูเหตุที่นครราชสีมาบ้างนะคะ

ถูกเผาอยู่ในรถบรรทุกหกล้อนะคะ

อุบัติเหตุหรือว่าการฆาตกรรมค่ะ
ซึ่งทางด้านของเจ้าของรถยืนยันเครื่องยนต์ไม่ได้มีปัญหา
เชื่อว่าคนร้ายต้องการจะขโมยรถหลังพบว่ามีการพยายามเคลื่อนรถออกไป
ติดตามประเด็นนี้กันต่อจากรายงานเลยค่ะ
เหตุสลดครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกของวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา
ที่บ้านวังไผ่หมู่สิบสองตำบลวังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา
โดยรถบรรทุกหกล้อสีฟ้าทะเบียน แปดเจ็ด ห้าสองสี่เจ็ด นครราชสีมา
ที่บรรทุกเครื่องปั๊มลมเจาะน้ำบาดาลถูกไฟไหม้
ซึ่งในรถพบศพนายสมานแฟสันเทียอายุห้าสิบเก้าปี
ถูกไฟไหม้เกรียมจนเป็นตอตะโกบริเวณที่นั่งคนขับ
และพบบาดแผลถูกทุบศีรษะเป็นรอยยุบบริเวณกะโหลก
เนื่องจากเหตุการณ์นี้มีสิ่งผิดสังเกตหลายอย่าง

แต่รถกลับเคลื่อนออกมาจากจุดที่จอดประมาณหกเมตร

และลักษณะทางมีความลาดชันประมาณ สิบ องศา
จึงทำให้ญาติเกิดความสงสัยว่าสาเหตุที่รถไฟไหม้
ไม่น่าจะมาจากอุบัติเหตุหรือเครื่องยนต์ขัดข้อง
แต่กลับเป็นการฆาตกรรมเพราะคนร้ายหวังจะมาขโมยรถมากกว่า
ทีรถคันที่ถูกไฟไหม้ถูกจอดไว้ติดกับรถแท่นขุดเจาะบาดาน
แต่ว่าช่วงเกิดเหตุรถคันที่ถูกไฟไหม้
กลับถูกเคลื่อนย้ายออกไปจากจุดเดิมประมาณหกเมตร
ทำให้ญาติเกิดความสงสัยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่อุบัติเหตุ
แต่กลับเป็นการถูกฆาตกรรมเพราะผู้เสียชีวิตขับรถไม่เป็น
นายทรงเดชสายแสนนายจ้างของผู้เสียชีวิต
ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่เชื่อว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากอุบัติเหตุ
จากเครื่องยนต์เกิดความขัดข้องจนเกิดเพลิงไหม้เอง
แต่น่าจะเกิดจากการฆาตกรรมมากกว่า
เนื่องจากตัวของรถบรรทุกถูกเลื่อนออกจากจุดจอดประมาณหกเมตร
ลักษณะเหมือนมีการขยับรถซึ่งนายสมานก็ขับรถไม่เป็น
และไม่ได้มีนิสัยชอบไปนอนบนรถ
เพราะจุดที่นายสมานจะนอนอยู่บริเวณหน้าบ้านร้างใกล้กับจุดเกิดเหตุ
และสภาพศพยังมีร่องรอยถูกทุบตีด้วยของแข็งจนกระโหลกศีรษะยุบด้วย
จึงทำให้ตนมั่นใจว่าน่าจะเกิดจากการฆาตกรรม
เป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่ามันดีอยู่ก็เช็คอยู่ตลอดครับ
ขณะที่นายสมโม่งแฟสันเทียอายุห้าสิบเจ็ดปีน้องชายของผู้เสียชีวิต
บอกว่าสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนไม่อยากฟันธงว่าเป็นอุบัติเหตุหรือการฆาตกรรม
แต่มันมีเรื่องที่ชวนน่าสงสัยว่าเป็นการฆาตกรรมเนื่องจ
รถที่ถูกไฟไหม้ไม่ได้จอดไว้ที่เดิม

และยังมีการดึงเบรกมือเอาไว้
อีกทั้งรถที่ถูกไฟไหม้จะไหลมาเองไม่ได้อย่างแน่นอน
เพราะลักษณะพื้นที่มันไม่เท่ากัน
ถ้ารถจะไหลรถต้องไหลขึ้นเนินที่มีความชันประมาณสิบองศา
ซึ่งรถน้ำหนักมากขนาดนั้นคงจะไหลไปเองไม่ได้
ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดถ้าหากรถไม่ถูกเคลื่อนย้าย
ไม่มีครับ แกชอบหยอกเด็กน้อยชอบ แกไม่มีอะไรกับใครไม่ไม่สู่คนด้วย
และไม่น่าจะมีปัญหาใช่ใช่ครับ
ก็แปลกใจนั่นนะครับที่ที่ที่คล่องใจก็ที่รถมันย้ายที่

เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง
ก็ต้องฝากคดีไว้กับตำรวจ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีพันธุ์ตำรวจเอกจีรัตน์ทันจีโรธ
ผู้กำกับการสภ.วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาให้ข้อมูลว่า
ตอนนี้ได้ตั้งประเด็นหลักไว้สองประเด็น
คืออุบัติเหตุและถูกฆาตกรรม
เนื่องจากมีสิ่งผิดสังเกตหลายอย่างเช่นนายสมานขับรถไม่เป็น
แต่พบว่ารถถูกเคลื่อนจากจุดจอดออกไปหกเมตร
แต่อย่างไรก็ตามขณะนี้ได้ส่งศพไปชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
บุญมีกาสอนเสถ่ายภาพจิรายุทธบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน